ข้าว่าแถวเนี้ยมีผู้หญิงหายไปอย่างไร้ร่องรอย

เจ้าพวกที่ทำแบบนี้มันช่างเหิมเกริมยิ่งนะ
ขนาดกลางวันแสกๆมันยังกล้าโปะยาสลบหญิงสาว
ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก
ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น